อตลาด
รับเข้าสู่ช่วงตลอดตลาดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้ว
ไปดูกันเลยราคาของเนื้อสัตว์วันนี้
หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองจ้า
ราคายังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะสำหรับเนื้อสัตว์นะคะ
ต่อกันที่ราคาของปลาน้ำจืดกันบ้าง
ปลานิน หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

ปลาสลิดหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
และปิดท้ายกันที่ราคาของปลาช่อนเลี้ยงวันนี้
ขายอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมจ้า
สำหรับราคาสินค้าวันนี้ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนมากมายนะคุณผู้ชม
แต่ยังไงซะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลกินเจด้วยนะคะ
ใครที่อยากจะออกไปจับจ่ายใช้สอยยังไงก็เลือกหาวัตถุดิบมาปรุงเองก็ได้
หรือว่ายังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมไปตลาดกันเรียบร้อยแล้วไปหาของกินอร่อยกันต่อเลยดีกว่า
เพราะว่าเมนูที่จะพาไปเนี่ยเป็นเมนูกล้วยปิ้งแต่ไม่ใช่กล้วยปิ้งธรรมดา

มันคือกล้วยปิ้งไส้ทะลัก

ลักจริงคุณชนะพามาดูกันค่ะที่บ้านเลขที่ สี่สิบเอ็ดทับห้า
หมู่ที่ห้าอยู่บ้านวังตะเคียนตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร

คือวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอเป็นกล้วยไข่นะ

กล้วยน้ำว้าเนี่ยเอามาทำเป็นกล้วยปิ้ง
แต่ไม่ใช่กล้วยปิ้งธรรมดาเพราะเป็นเมนูกล้วยปิ้งไส้ทะลักคุณย่า
กำลังฮอตมากเลยในหมู่บ้านคุณดูคนมาต่อแถวรอกันสิ

เจ้าของร้านนะคะชื่อว่านางสรุตภักดิ์ทิพย์บุญทองอายุ สี่สิบเก้า ปี
ทีมงานตลอดข่าวของเราไปสอบถามถึงแนวคิดในการทำกล้วยน้ำหวาไส้ทะลักขายแบบนี้
ก็เลยทราบมาว่าเดิมทีเนี่ยนะคะเขาเป็นแม่ค้าชาวสวนกล้วยธรรมดานี่แหละ
แต่ในช่วงโควิด สิบเก้า อยากหารายได้เสริม ก็เลยนำกล้วยน้ำว้ามาปิ้ง แล้วก็ใส่ไอเดียดัดแปลงก็คือเอาไส้ต่างๆเนี่ย
ยัดลงไปในกล้วยน้ำว้าให้กลายเป็นกล้วยน้ำว้าไส้ทะลักไง
ขายดิบขายดีเลยคุณจุดเด่นของกล้วยปิ้งของร้านเธอก็คือเธอจะมีไส้ให้เลือกเยอะมากกว่าหกไส้
นี่คือน้ำเชื่อมสุดพิเศษที่รสชาติของเขาจะหวานหอมมันอร่อย
เขามีเนื้อมะพร้าว โอ้โห เนื้อมะพร้าวอ่อน เธอบอกกับทีมงานตลอดข่าวของเราว่า
หากใครอยากชิมให้รีบมาหน่อยนะเพราะว่าของหมดเร็วมาก
ขายหมดไวมากเลยอะยังไงก็เป็นไอเดียแล้วกัน
คุณผู้ชมลองดูกันเผื่อใครจะนำไปต่อยอด

อาจจะต้องหาไอเดียอะไรเพิ่มเติมจากการค้าขายทั่วไป

ก็อาจจะเพิ่มมูลค่าด้วยการยัดไส้ลงไปแบบนี้
จริงโอ้นี่นี่ น่ากิน
ทานนี่เจไหมอย่างนี้เจไหม
ก็อาจจะเจนะดิฉันว่าเจนะเพราะไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีส่วนผสมของนมเลยก็เป็นกล้วยไงเป็นมันเป็นอะไรอย่างนี้

ที่พูดถึงเนี่ยเพราะว่ามันใกล้แล้วไงกับเทศกาลกินเจนะครับ
พาไปที่บ้านของผมพิศนุโลกฮะ
ที่ตลาดเทศบาลหนึ่งที่นั่นคึกคักของเจเพียบ
คุณผู้ชมบรรยากาศของการซื้อขายอาหารเจ
ตะบนในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก

ในแต่ละปีเนี่ยชาวพิศนุโลกเขาก็นิยมทานเจกันนะ
เนี่ยฮะวันแรกที่มาเริ่มขายเจเนี่ยเขาถือว่าเป็นวันล้างท้อง
ล้างท้องไม่ใช่ว่าเออเอาน้ำยงน้ำยามาล้างอะไรตรงพุงก็ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
การล้างท้องคือเริ่มต้นในการทานเจก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงเทศกาลจริง

อะไปที่ร้านหนึ่งที่ตลาดแห่งนี้นะครับร้านเจปติวิโรธวานิช
เป็นอาหารเจที่ใครต่อใครก็รู้จักกันดีเขาพูดสั้น

แกนะฮะจะทำเมนูเจนะฮะไม่ต่ำกว่าสิบเมนู
วันหนึ่งต้องมากกว่าสิบเอาง่าย
มากมายที่พูดถึงเนี่ยอาหารเจหมดเลยนะ
บางคนไม่รู้ผมเองก็ไม่รู้ว่าหมูกรอบเดี๋ยวนี้
เขาทำมาจากพวก

ใช่ไหมแล้วเขามาขึ้นรูปให้เป็นหมูกรอบจริง

แคบหมูนั่นก็เป็นแคบหมูเจ
งี้คุณผู้ชมปีนี้ร้านเจปาเตได้ทำการปรับราคาขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันนะ
แต่ก่อนขายถุงละยี่สิบปรับมาอีกนิดเดียวเป็นถุงละสามสิบ
เข้าใจกันหน่อยแล้วกันเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็วัตถุดงวัตถุดิบช่วงนี้มันก็ขึ้นราคานิดนึง
เห็นใจผักเนี่ยปกติเทศกาลเจราคาก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ว่าช่วงนี้น้ำท่วมด้วยก็ทำให้ราคาก็ค่อนข้างปรับขึ้นไปสูงนิดนึง
รับเลยปีนี้อย่างหนึ่งนะฮะที่ได้รับผลกระทบมากคือผักนั้นมันแพง
ใช่เพราะว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยนะคุณผู้ชมยังไงก็อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้ากันละกันนะคะ